ไปดูอีกหนึ่งเหตุสลดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ
มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งอายุ หกสิบสี่ ปี
มีที่ดินอยู่กะว่าเดี๋ยวให้รถเอาดินมาถม
มาใหม่อีกหลังหนึ่งนะฮะก็ไปว่าจ้างเสร็จ
รถบรรทุกถมดินมาเอาดินมา
ตัวผู้หญิงคนนี้ก็ไปยืนชี้ถอยมาถอยมาเดี๋ยวถมตรงนี้นะ

คนขับรถก็ถอยไปตามคำสั่งแล้วก็มองไม่เห็นว่าผู้หญิงเจ้าของที่นั้น
ยืนอยู่ตรงไหน สุดท้ายรถคันนี้ครับ ทับเจ้าของที่เสียชีวิตคาที่ดินของเขาเองนี่แหละ ค่ะ
เป็นเหตุการณ์สลดที่ชาวบ้านตกอกตกใจมากเลยแล้วก็แจ้งไป
ก็มีคนไปตรวจสอบเป็นรถบรรทุกดินทับร่างผู้เสียชีวิตที่บ้าน
นนเหลี่ยมหมู่หกตำบลโนนตานอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
พอไปถึงนะฮะตรงที่บริเวณดินที่มีการถมที่ดินใหม่ตรงนี้แหละนะฮะ
สร้างบ้านไปพบร่างของนางสบู่จอมคำสิงอายุหกสิบสี่ปี
เป็นเจ้าของที่ดินเองนี่แหละครับถูกรถบรรทุกดินหกล้อที่จ้างมาเองนี่แหละ
ถอยทับศีรษะและร่างบริเวณท่อนบนทั้งหมดจนเสียชีวิต
บริเวณล้อหลังของรถด้านซ้ายมีคราบเลือดติดอยู่ครับ
จากการสอบถามปากคำพยานต่างคือนายบัญชาจอมคำสิงอายุเจ็ดสิบห้าปี
ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ตายก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุไม่มีใครเห็นหรอก
รู้แต่เพียงว่าน้องสาวไปจ้างรถขนดินมาถมดินเพื่อเตรียมสร้างบ้าน
แล้วก็คาดกันว่าก่อนที่จะเกิดเหตุผู้ตายคงจะเดินลงไปที่บริเวณที่ดิน
แล้วก็อยู่ด้านหลังรถบรรทุกไปชี้จุดไปตะโกนให้เขามาถมตรงนั้นตรงนี้
อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วคนขับเองก็คงมองไม่เห็น
ถอยรถไปด้วยความเร็วกว่าว่าจะถมที่ให้มันเสร็จเร็ว
เพื่อไม่ให้รถนั้นติดลมด้วยแล้วก็ให้ไปถึงจุดเทดิน
แล้วก็มองไม่เห็นผู้ตายสุดท้ายนะฮะรถที่ถอยนั้น
ทับร่างของนางสบู่ล้มลงแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
บอกว่าเบิกเมื่อจิตแท่นแท่นี่ละ วันนี้รถก็จะเลยถอยไม่ไม่เห็นตัวรถเนาะอยู่ทางหลังรถละ วันรถถอยพุ่งมาแห้งมันก็จะต่ำเลยตัวต่ำจนรถ ต่ำกัน อยู่ทางหลังรถ
ทีนี้ก็ต้องไปถามฝากฝั่งของคนขับรถบ้างนะ

พอไปเห็นว่าเฮ้ยทับจริงช็อกเป็นลมหมดสติไปเลยครับ
อย่างหนักมากสุดท้ายคนก็ต้องหอบคนขับรถบรรทุกคันนี้
ไปส่งโรงพยาบาลหลังจากคนขับฟื้นขึ้นมา
ตำรวจก็เลยต้องไปแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุ
ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็นำตัวไปสอบสวน

เขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้มันเกิดเหตุการณ์
คือคนในบ้านคนในหมู่บ้านเสียชีวิตมาแล้วสามคน
ชาวบ้านเขาเลยหวัดภาวะไงว่ามันจะเป็นอาเภษหรือเปล่า
ตอนนี้ในหมู่บ้านก็เลยเตรียมทำบุญใหญ่กลัวว่าจะมีคนตายเพิ่มมากขึ้นนะคะ